เอาล่ะคุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งสาวสวยแล้วกันนะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังแฮปปี้สุดเลยกับการทำธุรกิจสปา

ถึงขั้นพักงานในวงการบันเทิงมาดูแลธุรกิจกันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่รักสุขภาพอย่างมาก
หันมาเปิดธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก
ทั้งเรื่องความสวยความงามและร้านอาหาร
ซึ่งดูเหมือนว่ากิจการของเธอก็ไปได้สวยไม่น้อย
โดยเจ้าตัวเผยว่าได้วางมือจากละครทั้งหมด
เพื่อทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับธุรกิจในครั้งนี้
เพราะเป็นสิ่งที่เธอรักและชื่นชอบ
จึงอยากจะมอบสิ่งดีเหล่านี้ให้กับทุกคนเช่นกัน

ริต้าอยากให้คนเข้าไปผ่อนคลายอย่างเต็มรูปแบบจริง
เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถ บรรยากาศเนี่ย
แล้วก็สามารถไปรับประทานอาหารดื่มชาจิบกาแฟได้
แล้วก็มีชาที่เป็นผลไม้ที่เป็นชาออร์แกนิค
กาแฟที่เป็นออร์แกนิคแล้วก็อาหารสุขภาพด้วย

สปานี่ก็จะเป็นนวดแบบแนวอายุระเวท
ก็เป็นนวดแบบอินเดียโบราณนะคะ
ให้คนเข้ามาแล้วได้รู้สึกว่าบำบัดอย่างเต็มที่
ต้าก็อยากจะเชิญพี่สื่อมวลชนได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงว่า
เออนี่แหละคือสิ่งที่ต้าตั้งใจทำเลยต้ารักมาก
ส่วนเรื่องหัวใจสาวศรีริต้าเผยว่าไม่ได้ปิดประตูล็อกกุญแจแต่อย่างใด
ซึ่งพอถามว่านุ่มคนนั้นใช่นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง
อย่างปลาวานวรสิทธิ์อิสระหรือเปล่า
เจ้าตัวก็ตอบชัดเจนว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าไฮโซกรนรงเดช
กำลังตามขายขนมจีบอยู่ เจ้าตัวก็ตอบกลับแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่า

พร้อมยอมรับว่าเวลามีปัญหาอะไรก็มักจะขอคำปรึกษาจากหนุ่มกรค่ะ
เป็นพี่ค่ะเป็นพี่ค่ะ
มีค่ะก็เป็นพี่ที่ลิต้ารู้จักค่ะ
ปรึกษาไหมเหรอคะก็ปรึกษาค่ะ
เป็นคนแรกไหมเหรอคะอันนี้ยังตอบไม่ได้ค่ะ
ยังไม่คิดเรื่องนี้เดี๋ยวลิต้าค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ

ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารักกี้อินเกมไปก่อน

ส่วนเรื่องความรักตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนละกัน

มีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน
กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป